สระบุรีครับเขาบอกว่าสองแม่ลูกตกใจ
ทำไมอะ เจอกับงูโอ้โหมันแผ่แม่เบี้ย

ดูดิจะเข้าห้องน้ำ
เรื่องของเรื่องคุณแม่จะพาคุณลูกเข้าห้องน้ำ

งูซะก่อนครับ โอ้ไหน คุณโหงูสีชมพูเลยอะ

ห้องน้ำโอ้ย

บางทีมันอยู่ใกล้ไอ้สายฉีดชำระ

ที่บริเวณบ้านเลขที่สองสามทับสองหมู่หนึ่ง

อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี แง้มประตูเข้าไปก็เจอแล้ว อืม
งูมันขู่ฟ่อรอจะฉกเลยนะครับ
นี่ไม่ใช่ว่าจับง่ายนะเพราะมันมีจังหวะเลื้อยกลับเข้าไปตรงชักโครกอีกต่างหาก
สุดท้ายด้วยความชำนาญเกี่ยวมันขึ้นมา แล้วเอาใส่กล่องพลาสติกแบบนี้มาแล้ว
โอ้โหคุณดูเอาเหอะความยาวมันนะประมาณสักเมตรสามสิบ
งูครับคุณผู้ชมงูเห่าแบบนี้มันไม่ใช่จับ
ประมาณเมตรสามสิบนี่ถือว่าใหญ่แล้วนะ

แห่ แห่แม่แด้
เฮ้ยนี่มันสู้มากนะมันแบบว่าเอาจริงอะ
แผ่แม่เบี้ยมาอย่างนี้แล้วรอแล้วเขาบอกว่ามันสามารถพ่นพิษได้ไกลเป็นเมตรเลยนะ

เอางี้ครับเตรียมจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วแหละ
พอกลับเข้าใส่ในกล่องพลาสติกแต่เราไปถามคนที่เจอเจ้าของบ้าน
คุณวันรีสุรแสงอายุยี่สิบเก้าปีเธอคนนี้เล่าเหตุการณ์ระทึกให้ ฟัง ถ้า ไปแล้วทำ
นี่ปกติเธอบอกว่าเวลาลูกเข้าห้องน้ำเธอก็จะปล่อยเข้าห้องน้ำไปนั่นแหละ
แต่อย่างนี้ในวันนั้นเธอน่ะพาลูกเข้าไปด้วย
โชคดีที่ไปกันสองคนเพราะอะไรปกติลูกเปิดห้องน้ำแล้วเข้าห้องน้ำเลย
แต่วันนั้นน่ะโชคดีคุณแม่เปิดเข้าไปแล้วเห็นก่อนก็เลยพาลูกหนีออกมาได้ทัน
นิดเดียว นิดเดียวจริงนะแล้วเธอบอกว่าไอ้งูตัวนี้จริงๆเธอเคยเห็น
มันเคยมาโผล่ให้เห็นแล้ว ตัวเดิมแต่ไอ้ครั้งก่อนที่เห็นมันหนีไปได้ ตัวเดิมเหรอ
ไม่ทันได้แจ้งกู้ภัยให้มาจับแต่วันนี้โอ้โหเรียกได้ว่ามันไม่ใช่ผุบโผล่

มารอเลย สุดท้ายจับไปจนได้อะเอาล่ะนอกเหนือจากจับไปแล้ว
ชาวบ้านแถวนั้นก็มาดูด้วยความตื่นเต้น
รอแล้ว รอ กลาง เดือนนี้เดี๋ยวเจอกันมันเรื่องเล็กๆแต่มันก็ไม่เล็กนะฮะ

เกิดมันไปฉกฉกไอ้สายฉีดชำระทำไง

ทำไมไม่เล่นมันเอาไปมัดไอ้สายฉีดชำระ

เอาใหม่แล้วถ้ามันไปฉกตรงชะโคก
ทีนี้เราต้องเอาเชือกรัดชะโคกป้องกัน
พิษแล่นเข้าสู่ท่อบำบัดน้ำเสีย

พูดขำเดี๋ยวคุณผู้ชมจะมาขำกับพวกเราอย่างเดียว
มีสาระนิดนึงถ้าเจองู
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและให้ผู้ชำนาญการมาจับเท่านั้นนะครับ

ตำรวจ